ถึงเรื่องของความเชื่อตัวเลขโชคลาภกันหน่อยดีกว่า
อีกสามวันก็เป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลมาดูซิว่า
เขาไปไหว้ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาให้เลขอะไรกัน
มาบ้างเอ๊ะเลขเบิ้ลอีกแล้วหรือเปล่า อีกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อน

ไม่ออกไงก็ไม่ออกไง
มาดูมาดูนะไปดูเริ่มที่งานสืบสารประเพณีท้องถิ่นกันก่อน
คุณผู้ชมนะฮะไปที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหาร
วัดนี้คนไปกันแทบจะตลอดเลย

วัดจะแตกอยู่แล้วนะฮะไปดูกันหน่อยครับวัดสว่างอารมณ์ นะฮะ
วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวงแต่ว่าเป็นที่สุโขทัยนะครับ

ซึ่งผมก็ไปมาแหละแต่ว่าไม่ได้แวะไปวัดนี้นะครับ
ชาวบ้านได้ร่วมกันจัดประเพณีชักผ้าป่ามราว
เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงรับไปแล้ว
โดยประเพณีอันนี้เป็นหนึ่งเดียวจัดเฉพาะที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารที่นี่ที่สุโขทัย
สืบทอดกันมานับร้อยปีนะฮะจะจัดขึ้นหนึ่งวันหลังลอยกระทงไป
เป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองชาวบ้านจะนำต้นผ้าป่ามาที่วัด
รับหมายเลขไปติดที่ต้นผ้าป่าของตนเอง
แล้วก็นำไปวางเรียงกันตามแนวสายสินตามหมายเลข
จากนั้นพระสงฆ์จะเดินไปรับต้นผ้าป่า
ทีละกองทีละกองแบบนี้นะครับ
งานนี้นักเสี่ยงโชคเขาก็เลยไปจดตัวเลขกองผ้าป่า
กี่กองรู้ไหม หนึ่งร้อยสิบสองกอง อ่าหนึ่งร้อยสิบ กี่กองคะ หนึ่งหนึ่งสอง

กองก็เป็นกองผ้าป่าที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ไปต่อกันที่นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวของขาดต้องไปที่นี่ค่ะ คำชโนธ
คำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แม้จะไม่ใช่วันหยุดแต่ถามว่านักท่องเที่ยว
นักเสี่ยงโชคเขาหยุดไหมเขาไม่หยุดค่ะ
ไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล

ต่างก็เตรียมของเครื่องไหว้บูชานี่ค่ะ
โอ้โห โอ้โห
แดงก็มีชมพูก็มา มีภาพให้เลยมอง

หัวใจก็มา คุณมีความรักใช่ไหม?

ไปต่อกันที่บริเวณขุมทรัพย์พ่อปู่แม่ย่าค่ะ
แล้วก็ไปที่ต้นมะเดือยักษ์
ไปส่องไปเพ่งไปขูดไปแกะไปเกาแบบนี้ค่ะ

โดยเฉพาะโคนต้นมะเดือเนี่ย
เขาบอกว่าให้เลขแม่นนักแล้ว

แต่ว่าเราจะบอกที่หน้าจอไม่ได้เนอะ
เพจของไทยรัฐกับไทยรัฐทีวีเห็นไหม

มีขีดหนึ่งขีดมีกลมหนึ่งอัน

ไงตรงกลางขวากลางขวากลางขวานิดหนึ่งนะครับ

ต่อไปเลยดีกว่าที่พยาวดีกว่า

พยาวค่ะเมื่อวานนี้
คุณขันเงินเนื้อนวลหรือว่าคุณขันไทเทเนียมนะคะ

นำคณะไปไหว้ขอพรพระสิงห
แล้วก็ร่วมสร้างเจดีที่วัดสรรต้นพึ่ง

แล้วก็ไปร่วมพิธีบวงสวงรูปปั้นพญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาที่หน้าวิหารด้วย
มีอาจารย์บุรพาพดุงไทยเป็นผู้นำพิธีบวงสวงค่ะ
เสร็จพิธีปุ๊บชาวบ้านและคุณขันเงินก็พากันไปส่องลูกแก้วคุณ
ลูกแก้วที่อกของพ่อปู่และแม่ย่า
เล็งหาตัวเลขไปเสี่ยงโชค

งานนี้ไม่มีใครยอมบอกใครเลย
สุดแล้วแท้แต่ดวงของใครแต่ละคนนะจ๊ะ

ไม่บอกเลยอะก็เขาไม่บอกกันเลยจริงว่า
มันเห็นเป็นรูปอะไรยังไงแบบไหนบ้าง

ดิฉันดูไม่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมเลยอะ
มาถึงลูกหลานพญานาคให้โชคกันบ้างครับ
ไปดูที่บอกลูกหลานคืออะไรงูนะ

ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นางสาวดวงดาวเจ้าของร้านอายุสี่สิบปีแล้ว
ออกมาช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เคครับ
มาหาร้อยตำรวจเอกเสริมเกียรติทิมกระโทก
เป็นรองสารวัตรจราจรโรงพักพิมาย
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
พอดีตำรวจช่วยหนูหน่อยงูมันเข้าไปในร้าน
ซ่อนตัวอยู่ในตะกร้าพลาสติกใส่เสื้อผ้า

พร้อมกับกู้ภัยอย่างระมัดระวังแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นงูสาเป็นงูลายสอใหญ่

ก็เลยส่งต่อให้กู้ภัยนำตัวไปนะครับ
อันนี้ก็เขาให้ดูบ้านเลขที่นะ ห้าเจ็ดศูนย์ทับหนึ่งสาม นะฮะ
แม้จะตกใจคุณดวงดาวก็บอกว่างูตัวนี้น่าจะให้โชคแหละ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาได้โชคจากทะเบียนรถมาแล้ว

วันนี้เชื่อว่าเลขที่บ้านมาแน่

ไปต่อที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช อะไรเนี่ยมุดโพรง
อาสาสมัครมูลนิธิสัทธาสามัคคีอำเภอทุ่งใหญ่

ซุกอยู่ในโพรงดินลึกสักห้าสิบเมตรได้ห้าสิบเซนติเมตรครับ
อยู่ที่กลางสวนยางที่บ้านควนลัง

คือที่มันอยู่เนี่ยมันคาบหนูไว้ตัวหนึ่ง

กินหนูไว้หนึ่งตัวฆ่าไว้คาปาก
ส่งเสียงขู่ฟ่อฟ่อตลอดเวลานะฮะ

บ่วงคล้องคองูนะฮะก็สักยี่สิบนาที

วัดความยาวก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะฮะ
นำไปใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ปลาแบบปล่อยไกลอะนะ

มันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะก็เลยไปดู
มันเป็นงูจงอ่างที่กัดหนูอยู่ในโพรง

ความยาวมันหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเนอะเออ
ผื่อมันจะให้โชคก็ว่ากันไปหนึ่งร้อยห้าสิบ

คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากผมก็มองไม่เห็นเลข

จัดให้ ส่วนที่ผมไปสุโขทัย

แล้วโคมลอยเขาจะมีการปล่อยสองกลุ่ม

เป็นตัวเลข ไม่ปล่อยชุดแรกก่อนมันก็เป็นเลขหนึ่ง คือหมายว่าสองกลุ่มไปลอยรวมๆกันนะคะ
ชุดหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นเลขหนึ่ง เลขนั้นก็คือ เลขอะไรอะ แอดออด
ผมพูดตรงไม่ได้แต่จะบอกว่ามันคือเวลาเข้าของรายการข่าวเช้าไทยรัฐ
กับเวลาจบของรายการของเราเข้ากี่โมงจบกี่โมงมันเป็นสองเลขนั้นอะ
เข้าใจไหมข่าวเช้าไทยรัฐเข้ากี่โมงคุณผู้ชม
แล้วจบที่เราลากันไปกี่โมงมันคือสองตัวเลขนั้นน่ะ ผมเห็น
อย่างนี้สิวันหลังบอกอย่างนี้เห็นเข้าใจเออ
เข้ากี่โมงจบกี่โมง ไม่ต้องจินตนาการเลยอันนี้ข้อเท็จ
โคมไฟเป็นเลขนั้นในวันลอยกระทงที่สุโขทัย
เดี๋ยวพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คแล้วกัน ย้ำ ว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมคุณทัศนัย จัด ให้
ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดทั้งมวลแต่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วกัน
ใช่เอามาให้คุณผู้ชมเป็นน้ำจิ้มให้สนุกกัน
คือไปงานก็เห็นก็เอามาบอกเล่าให้ฟัง